อะคุณผู้ชมยังจำนัดโอนไวได้ไหมจ๊ะ เออ โอ้จำได้แม่นสิฮะ
น้องของขวัญใช่ไหม น้องขวัญหนุ่มสายเปย์เจอสาวในแอปหาคู่ชื่อน้องขวัญ
หน้าตาสะสวยน่ารักสาวก็มีปัญหาขอยืมเงินพันหนุนลืมบัตรลืม เอ ที เอ็ม
สาวสายเปย์มาอีกรายแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงคราวนี้เป็นผู้หญิง มีอีกแล้วเหรอ
แต่ไม่โดนผู้ชายหลอกนะคะเสียเงินให้ผู้หญิงด้วยกันนี่แหละสามแสนคุณผู้ชม
ไปดูซิว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแต่ก่อนอื่นนะอัปเดตเรื่องของนัดโอนไวให้ฟังก่อนแล้วกัน
นายสรชัดผลวัฒนาหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีหรือว่านัทโอนไวที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามเส้นทางการเงินน้องขวัญตัวปลอมอยู่ อืม
ทุกคนคงได้เห็นชื่อเห็นหน้าน้องขวัญตัวจริงแล้ว โอ้ไม่ตรงปก
เอามือทาบอกไปตามตามกันนะคะ
ก็ตามเส้นทางการเงินให้อยู่แหละตำรวจหวังว่าจะให้ได้เงินคืน
ตอนนี้สภาพจิตใจจะได้ดีขึ้นมีกำลังใจมากมายจากสาวๆที่มาขอแอดเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก
แต่ก็ต้องดูนะนัทนะสาวที่มาแห่ขอแอดในเฟซบุ๊คเป็นเพื่อน
ละเกือบพันคนเนี่ยเขาขอให้คุณโอนหรือเปล่า

วันหนึ่งพันคนวันหนึ่งพันคน add เป็นแฟนในเฟซเป็น friend ใน Facebook อะ

ฉายานัทโอนไวนะต้องดูนะต่อไปจะโอนให้ใครเช็คให้
เขาดูเป็นคนดีนะเขาเป็นคนแบบ
ซื่อเนี่ยของขวัญหน้าตาสวยเชียร์ตัวจริง

ล่าสุดมีอีกเรื่องหนึ่งคราวนี้เป็นผู้หญิงค่ะถูกหลอกเหมือนนัทเลย
ผู้เสียหายเนี่ยชื่อฟางคือเธอเนี่ยมีคือเธอชอบผู้หญิงเหมือนกัน

มาร้องเรียนบอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านาจากกลุ่มชมรมหญิงรักหญิง
ช่วงนั้นเนี่ยฟังอกหักพอดีเลยเลิกกับแฟน
สาวที่คบกันมานานก็เลยอะเอานะ ลองทำความรู้จักพูดคุยกับนาดู
ก็สวยอยู่ อืมก็พูดคุยกันไปได้หนึ่งสัปดาห์ ครับ
สัปดาห์เดียวเท่านั้นนาเอ่ยปากขอยืมเงินแล้วค่ะ
ครั้งแรกบอกว่าทะเลาะกับน้าสาวต้องการออกจากบ้านน้าไปหาเพื่อนที่พัทยา
ขอยืมเงินเป็นค่าน้ำมันรถหน่อยได้ไหมสองพันบาท อะ ก็ให้ อืม อะ
สองพันไงก็พอให้ได้ หนึ่งสัปดาห์สองพันอะก็ให้
จากนั้นพูดคุยกันเกือบทุกวันเลยค่ะผ่านทางแชทจนเหมือนแบบ
คือมันคุยกันทุกวันตลอดเวลา คือคือมันกลายเป็นเหมือนแฟน
โดยที่ยังไม่รู้จักกันไม่ไม่เจอกัน คนสมัยนี้อะ
เป็นแบบนี้เยอะนะคะเป็นแฟนผ่านโลกออนไลน์อะแล้ว
รักผ่านทางตัวหนังสือไปแล้วอะ คือเรายังไม่เจอตัวจริงเลยว่าเขาเป็น
ใครมาจากไหนแบบไหนแล้วก็เนี่ย คุยกันทุกวันจนสนิทกันเหมือน
คบกันแล้วนาเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมีปัญหาเรื่องเงินตลอดเลย
ขอความช่วยเหลือให้โอนให้ตลอดมีค่าทำขวัญไปขับรถไปชนรถจัก
กรยานยนต์อุ้ยเหมือนขวัญเลย ขวัญที่บอกว่าใครเสียชีวิตน่ะ อ่า
อันนี้ค่าทำขวัญขับรถไปชนรถจักรยานยนต์หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็โอน ก็โอนต่อพรบและภาษีรถเก้าพันบาท
คุณขับรถยี่ห้ออะไรอะคะทำไมพรบกับภาษีมันแพงจังเลย
ต้องจ่ายให้ตำรวจหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทก็โอนอีก
ผมว่าควรจะเอกใจตั้งแต่ตอนซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ย
โอนไปไม่รู้เท่าไหร่จนสักพักเอ้ย เหมือนคิดได้อะ
ว่าเอ๊ะมันแปลกแล้วนะถูกหลอกหรือเปล่าเนี่ย
โอนแต่ละครั้งเนี่ยบัญชีเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
ไม่ใช่บัญชีเดิมเลยบัญชีนั้นทีบัญชีนั้นที
พอถามพอถามถึงเรื่องเงินว่าเออเมื่อไหร่จะคืนอะ
นาก็จะบ่ายเบี่ยง ยังไม่มียังไม่ว่างยังไม่พร้อมยังไม่ได้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขายรถนะจะได้ใช้หนี้คืน
แต่ต้องใช้เงินค่าปิดไฟแนนซ์รถยนต์อีก สี่หมื่นสองพัน บาท
อย่าบอกนะว่าโอนไปอีก โอนสิคะฟางบอกว่าฟางอยากได้เงินคืน
ก็เลยโอนเงินยอมเสียสี่หมื่นเพื่อให้เขาขายรถได้
แล้วก็จะได้เงินกลับคืนมา แต่จริงถ้าคุณจะได้เงินคืน
คุณไม่ควรจะโอนเพิ่มไปนะ ฟ้องเถอะค่ะฟางขา
สรุปแล้วเดือนกว่าหมดเงินไปสามแสนกว่าบาทจ้ะ
ไม่เคยเจอตัวด้วยนะ สามแสนบาท ไม่เคยเลยค่ะ
คุณผู้ชมโลกออนไลน์นะขอเตือนเอาไว้เลยจ ริงๆคือ โอ้โ ฮ
มันเป็นตัวหนังสือตัวอักษรนะคะเราไม่ได้เจอกันแบบนี้
เราไม่มีทางรู้จักเลยว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดี
เจอก็ไม่ให้นะ อ้าวคุณ คือจะบอกว่าคือตัวอักษรอะ
เอารูปใครมาใช้เป็นโปรไฟล์ก็ได้ให้คุณชอบให้คุณหลง
แต่สุดท้ายมันเป็นแบบนี้ค่ะจะคบคนนะ เจอตัวเป็น
ศึกษากันด้วยการใช้เวลานี่แหละกินข้าวด้วยกันเขาเป็นยังไง
ไปเที่ยวด้วยกันเขาเป็นแบบไหน เขาอยู่ยังไง
แล้วถ้าคุยกันแค่อาทิตย์เดียวแล้วขอยืมเงิน

เรื่องของเงินขนาดเพื่อนที่เขาสนิทกันคบกันมาเป็นสิบปี
กว่าเขาจะเอ่ยปากได้แต่ละทีเนี่ยมันยังยากเย็นเลย
คุณเป็นใครอาทิตย์เดียวมาขอยืมเงินกันง่ายแบบ